จากระวังเรื่องสภาพอากาศแล้วอุบัติเหตุก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ
มีเรื่องแบบรอดปฏิหารของครอบครัวหนึ่ง
คุณพ่อขับรถเก๋งพาลูกพายาดมีกันสี่ชีวิตอยู่ในรถนะคะ
แล้วปรากฏว่ามีรถกระบะเนี่ยเสียหลักมาชน
ทำให้รถเขาเนี่ยกระเด็นไปอัดท้ายรถบรรทุกสิบล้อค่ะ
แล้วรถพังเละหมดเลยแล้วลูกสาววัยสามขวบครึ่งอะ
ติดอยู่คาซากรถแต่ครอบครัวนี้รอดทั้งครอบครัวนะคะ
ไม่เป็นไรครับเก่ง พระคุ้มครองนะครับหลวงพ่อรวยเมื่อกี้กิ้งมาอยู่ขาเพิ่งเอาออกไปเมื่อกี้
ครับหลวงพ่อรวย ระยะคนเก่งเนาะ ระยะคนเก่งนะพ่อถ่ายรูปเห็นไหมเก่งนะฮะ
เป็นไรนะคะ สามขวบครึ่งครับ พี่น้องกี่ขวบครับ เฉยๆครับ ตอนนี้อุบัติเหตุนะครับ ตอนนี้ลูกผมติด ติด โดนหนีบอยู่ตรงกลางนะครับ
ขาติดนะฮะตอนนี้ อายะคนเก่งนะฮะตอนนี้เขาไม่ร้องเลยนะฮะเขาเขาอด
มาก โอ้ พ่อใจแข็งมากอะ

ใช่คือลักษณะที่น้องเขาไปติดมันเป็นช่องระหว่างเบาะหน้ากับเบาะหลังแบบนี้ค่ะ
แล้วพ่อเนี่ยคือถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็พยายามพูดปลอบน้องไปด้วยไม่ให้น้องกลัวนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเองก็เร่งใช้เครื่องตัดถ่างเพื่อจะนำตัวเด็กหญิงออกมาจากซากรถ
เหลือเชื่อมากเพราะว่าพอออกมาแล้วปรากฏว่าน้องไม่มีอาการบาดเจ็บใด
มีเพียงแผลถลอกตามร่างกายเล็กน้อยค่ะ
ซึ่งคลิปนาทีชีวิตนี้เนี่ยพ่อของเด็กโพสต์ไว้ในแอป ติ๊กต็อก
ขับรถเก๋งทะเบียนขอทอห้าสองหกหกจากขอนแก่นนะคะ

ลูกน้อยญาติญาติรวมกันอยู่ในรถเนี่ยสี่ชีวิต
อยู่มีรถกระบะคันหนึ่งบรรทุกของหนักเสียหลักพุ่งมาชนท้ายค่ะ
แรงชนเนี่ยทำให้รถของพ่อเด็กกระเด็นไปอัดท้ายรถบรรทุกสิบล้ออีกทีนึง

บริษัทประกันบอกว่าโอ้พี่ซ่อมไม่ได้อะ

แต่อย่างที่บอกว่าทุกคนในรถเก่งเนี่ยรอดตายปฏิหารนะคะ
คือพ่อเด็กเนี่ยเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะบารมีของรูปหล่อหลวงพ่อรวยวัตโกที่ตั้งเอาไว้หน้ารถ
แล้วก็เหรียญหลวงพ่อรวยที่พกติดตัวเอาไว้ ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะความเชื่อทางจิตใจยึดเหนียวทางจิตใจมีได้เราไม่ว่ากัน
แต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยก็คือว่าเราต้องป้องกันตัวเองด้วย
อย่างเวลามีเด็กเล็กเวลาจะพาขึ้นรถนะคะสามขวบต้องมีคาซีสนะคะ
จริงประมาณสามสี่ขวบห้าขวบด้วยซ้ำที่ยังนั่งคาซีสได้อยู่เพื่อความปลอดภัยของน้องเองนะคะ
ต้องมีจริงนะคะเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้คราวนี้คือถือว่าโชคดีแหละที่น้องแล้วก็คนในรถไม่เป็นอะไร
แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกเหตุการณ์ที่จะโชคดีแบบนี้นะคะ